ส่วนใครที่ยังนึกไม่ออกไปสองที่ก็ยังไม่ได้อะไรนะคะ
ไปกันต่อที่นครสวรรค์ค่ะ
โอ้โหที่นี่เขามีโค้ดลับนะ

วัดศรีอุทุมพรหรือว่าวัดหลวงพ่อจ้อยนะคะอยู่
อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ประชาชนไปกราบไหว้สรีระสังขารหลวงพ่อจ้อยภายในวิหารค่ะ
แล้วหลังจากนั้นออกมาด้านนอกมากราบ หลังจากในวิหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปที่สระน้ำด้านหลังวัดไปปล่อยปลากันก่อน ปล่อยปลา
และหลังจากนั้นอีกจุดสุดท้ายแล้วไปไหนไม่ได้แล้วนะคะ
ต้องไปชมบารมีต้นตะเคียนแม่ศรีมณีทอง

ม้วนไปม้วนมาเนี่ยดูเอาเองไม่แน่ใจเนาะ
คุณผู้ชมคะจุดนี้เขาบอกว่าใครที่มากราบไหว้ขอพรเนี่ยไปแล้วนะหลายงวดนะ
สำหรับแผ่นกระดาษที่ติดไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะติดไว้ที่ลำต้นต้นตะเคียนแม่ศรีมณีทอง
และนอกจากนี้เขาเขียนข้อความปริศนาไว้ด้วยว่า

ฟังดีและช่วยกันแปลนะคะ
นกกับหงสองตัวตายขึ้นบน จิ้งจกหกหัวตายลงล่าง อืม

นกกับหงสองตัวตายขึ้นบนจิ้งจกหกหัวตายลงล่าง
จากมีข้อความให้แก้แล้วก็มีตัวเลขด้านล่าง
เป็นลักษณะของโค้ดให้ดูเพิ่มเติมด้วยเพราะว่าตัวเลขแบบตะวัดไปตะวัดมามากเลยอะ
อารมณ์เหมือนคุณอยู่ในห้องสอบแล้วคุณไม่รู้จะกาข้อไหน

แนะนำว่าให้งองูทั้งหมดเอ้ย
คือบางทีตอบถูกทุกข้อแต่พอตอบแบบผิดปุ๊บเลย